ดีที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบเนี่ย
บุกเข้าไปจับกลุ่มนักแสดงหนุ่ม
บูมจีรัฐพิสิทธิ์จารวิจิตร
ขณะที่ถ่ายละครในห้างดังย่านรัชโยธิน
เพราะว่าพบพฤติกรรมในการ

ให้ร่วมลงทุนในธุรกิจเงินดิจิทัล
มูลค่าร่วม แปดร้อย ล้านบาท

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องสืบสวนต่อ
ต้องขยายผลต่อว่าใครร่วมเกี่ยวข้องบ้างนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพี่ชายของบูมพี่สาวของบูม
รวมทั้งอีกหกคนที่อาจจะเกี่ยวข้องนะครับ
เมื่อวานี้พนักงานสอบสวนกองปราบปราม
ควบคุมนายบูมหรือว่านายจิรัตนพิสิทธิ
จารวิจิตรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนักแสดงวัยรุ่นชื่อดัง
กองปราบปรามมาขออำนาจสารอาญา
ถนนรัชดาพิเศษฝากขังครั้งแรกนะครับ
โดยนายจิรัตน์พิสิทธิ์เนี่ยได้ร่วมกับพวกหลอกลวงลงทุนชาวฟินแลนด์ ให้ร่วมลงทุนซื้อขายเงินสกุลดิจิทัลบิตคอยน์ในประเทศไทย มูลค่าความเสียหายที่ชาวฟินแลนด์คนนั้น
มีการแจ้งความเอาไว้ก็คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทที่เขาเอามาร่วมลงทุนนะนะ
หรือว่าประมาณ ห้าพัน บิตคอยน์เนี่ยนะครับ
เรื่องต้นนายจีรัฐพิสิทธิ์ยังให้การปฏิเสธครับ
เมื่อวานก็มีสีหน้าค่อนข้างจะเคร่งเครียดแล้วก็อิดโรยเล็กน้อย
หมวกและแว่นตาก่อนจะถูกนำตัวไปบริเวณห้องเวรชี้
ใต้ถุนศาลอาญานะครับซึ่งทางพนักงานสอบสวนทำหนังสือคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากคดีมีมูลค่าความเสียหายสูงเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี
ตอนนั้นเองก็มีกลุ่มเพื่อนผู้ต้องหาเดินทางเข้าเยี่ยม
แล้วก็พูดคุยกันที่บริเวณหน้าห้องควบคุมนะครับ
และอย่างที่บอกว่านักแสดงหนุ่มก็มีสีหน้าค่อนข้างจะวิตกกังวล
ส่วนอันนี้เป็นภาพเก่าตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปแจ้งข้อหา
ขณะที่นายบูมกำลังจะถ่ายละครอยู่ที่ห้างดังย่านรัชโยธิน
แล้วก็พาตัวเข้ากองปราบทันทีนะครับ
ส่วนเมื่อวานพาไปฝากขังครั้งแรก
พนักงานสอบสวนยื่นคำร้องขอฝากขัง สิบสอง วัน
ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
ระบุเหตุผลบอกว่าเนื่องจากการสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จ
ต้องสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมอีกจำนวนหนึ่งนะครับ
แล้วก็ต้องรวบรวมหลักฐานทางการเงินที่เกี่ยวข้อง
รวมทั้งการตรวจสอบประวัติและลายนิ้วมือผู้ต้องหา
พร้อมคัดค้านการประกันตัวครับ
โดยญาติได้ยื่นหลักทรัพย์เงินสด สอง ล้านบาทขอปล่อยตัวชั่วคราว
พร้อมคำร้องระบุว่าผู้ต้องหาทำงานเป็นนักแสดง
มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่มีพฤติการจะหลบหนี
ซึ่งขณะถูกจับกลุ่มก็กำลังทำงานถ่ายแบบอยู่นะครับ
ในช่วงเย็นที่ผ่านมาสารพิจารณาให้ประกันตัวได้ครับ
โดยพิเคราะห์พฤติการแห่งข้อหา
และการกระทำของผู้ต้องหาตามคำร้องชั้นฝากขัง
เห็นว่าผู้ต้องหาไม่มีส่วนร่วมในการเจรจากับผู้เสียหายชาวฟินแลนด์

อีกทั้งขณะจับกลุ่มผู้ต้องหาอยู่ในที่สาธารณะไม่มีพฤติการจะหลบหนี
อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวก็ตีราคาประกันสองล้านบาท
ซึ่งถือว่าเป็นวงเงินประกันที่สูงนะ

โดยกำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกราชนาจักร
แต่จะได้รับอนุญาตจากศาลนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยรายชื่อออกมาแล้วนะครับ
ว่าทางกลุ่มของนายบูมซึ่งร่วมกับพี่ชายและพี่สาวรวมทั้งอีกประมาณหกคนเนี่ย
ดังนั้นมันเลยมีชื่อบริษัทต่างออกมานะครับ
แล้วก็ตอนนี้ทางบริษัทต่างเขาก็ออกมาแก้ต่างกันแล้วนะครับ
ส่วนที่มีชื่อของนายประสิทธิ์ศรีสุวรรณซึ่งเคยเป็นอดีตประธานกรรมการบริหารของบริษัทนั้น
ในปัจจุบันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทแล้วนะครับ
และยืนยันว่าที่ผ่านมาทางบริษัทดำเนินธุรกิจยึดมั่นในความโปร่งใส
มีธรรมาภิบาลตรวจสอบได้ และอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ซึ่งก่อนหน้านี้เองนะครับนายประสิทธิ์ก็ออกมาแสดงตนแล้วกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเองในการทำงานด้านการลงทุนนะครับ
แต่อันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเชื่อหรือไม่อย่างไรก็ต้องมีการสอบสวนสืบสวนสอบสวนกันต่อนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือเมื่อวานนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขา อาจจะมีการเปิดเผยออกมาระดับหนึ่ง

บอกมาเป็นตัวย่อจึงเป็นรายงานข่าวแจ้งออกมานะครับว่า
จากการแกะรอยเส้นทางทางการเงินของกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนี้
อายุแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเองนะครับ เป็นชาวฟินแลนด์ฮะ

ทีนี้พอพี่ของนายบูมรู้ว่าเด็กชาวฟินแลนด์คนนี้
เขามีเงินบิตคอยน์เยอะก็เลยพยายามที่จะไปทำความรู้จัก
ไปขอพบแล้วพี่ของในบูม

ก็เลยทำให้ผู้เสียหายเนี่ยค่ะชาวฟินแลนด์เขาเก่งเรื่องการขุดเงินดิจิทัล
แต่เขาไม่เชี่ยวชาญเรื่องธุรกิจ
พอคุยไปคุยมาก็เลยหลงเชื่อแล้วก็ตกเป็นเหยื่อค่ะ
คือตีสนิทกันไปมานะครับถึงขนาดเดินทางไปสถานที่ต่าง
เพื่อขอพบกับเด็กหนุ่มชาวฟินแลนด์คนนี้เลยนะ
หมายถึงตัวพี่ชายของบูม
เขาพยายามเดินทางไปเจรจาจนกระทั่งเกิดความร่วมมือด้านการลงทุน
และเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีชาวฟินแลนด์คนนี้นะครับ
ก็ร่วมลงทุนในเงินบิตคอยน์ห้าพันบิตคอยน์
หรือว่าตีเป็นเงินไทยก็มูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท

เป็นเหตุผลที่เรื่องของการเจรจาระหว่างเด็กหนุ่มชาวฟินแลนด์
กับพี่ชายของนายบูมเป็นเหตุผลที่สำคัญ
แล้วก็อย่างที่ศาลปล่อยตัวนายบูมชั่วคราว
เนื่องจากเห็นว่านายบูมไม่ได้เป็นผู้เจรจาเองนะครับ
แต่เมื่อวานนี้มีรายงานออกมานะครับว่าตอนนี้ทางตำรวจเนี่ย
ก็เตรียมจับกลุ่มผู้ต้องหาที่อาจจะเกี่ยวข้องอีกหลายคนนะครับ
จากพี่ชายของนายบูมแล้วนะครับ
ซึ่งพี่ชายของนายบูมก็คือนายปริญญาจาระวิจิตรนะครับ
ก็ยังมีพี่สาวของนายบูมก็คือนางสาวสุพิชยาจารวิจิตรนะครับ
ซึ่งพี่ชายนายบูมมีกระแสข่าวออกมาว่า
เดินทางไปประเทศเกาหลีใต้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมแล้ว
ส่วนพี่สาวของบูมยังหลบหนีอยู่ในประเทศไทย
แล้วก็มีการติดต่อเข้ามาบอกว่าจะขอมอบตัว
แต่ก็สอบถามรายละเอียดหลักทรัพย์ในการยื่นประกันตัวด้วยนะครับ
ส่วนคนอื่นที่อาจจะเป็นกลุ่มผู้เข้าข่าย
กระทำความผิดร่วมในการโอนเงินที่ช่อกงมานะครับ
ก็คืออีกสี่คนประกอบด้วยนายทอทงเป็นญาติของนายบูม
โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไทยสามบัญชีธนาคารกสิกรไทยสามบัญชีรวมหนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านบาท
คนที่สองก็คือนายชอเป็นผู้ใกล้ชิดกับพี่ชายของบูม
เงินเข้าบัญชีธนาคารกสิกรไทยแล้วก็ไทยพาณิชย์รวม๑๖๒ล้านบาท
คนที่สามคือนายชัดนะครับโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกสิกรไทย
แล้วก็ธนาคารกรุงเทพรวมอีกเก้าสิบหกล้านบาท
และคนที่สี่นายปอผู้กว้างขวางในวงการค้าหุ้น
เงินเข้าบัญชีธนาคารกสิกรไทยและกรุงเทพรวมอีกหกสิบหกล้านบาทนะครับ
นอกจากนี้นะครับก็ยังมีนายนอเป็นพนักงานระดับบริหารของบริษัทของนายปอ
และนายปันที่มีความเกี่ยวพันกับพี่ชายของนายบูมอีกด้วย
กลายเป็นหกคนหกผู้ต้องสงสัยที่อาจจะร่วมกระทำผิดในการโอนเงินด้วย
แล้วก็มีการพบหลักฐานชัดเจนบอกว่าพี่ชายของนายบูม
มีการโอนเงินธนาคาร๑๑๑ล้านบาทพี่สาวก็โอนเงิน๑๔๐ล้านบาท
ส่วนนายบูมเองโอนเงินยี่สิบเอ็ดล้านบาท
หลังจากที่ได้รับเงินลงทุนบิตคอยน์มาจากเด็กหนุ่มชาวฟินแลนด์แล้วนะครับ
นี่แหละฮะการโอนเงินไปในที่ต่างรวมถึงไปให้ญาติพ่อแม่พี่น้อง
ตอนนี้ตำรวจกำลังสืบสวนขยายผลเส้นทางการโอนเงินต่อนะครับ